หลากหลายช่องทางโทรศัพท์ก็ได้
เฟซบุ๊กก็ได้รวมถึงอีเมล

ใช่จดหมายจะเป็นเรื่องราวที่ร้องและเขียนได้เยอะ

ร้องมาโดยตรงนะครับจากประชาชน
ร้องเข้ามาอย่างไทยรัฐทีวีรายการรถปลดทุกข์ของเรา
ขออนุญาตเปิดดูข้างในให้คุณผู้ชมได้เห็นนิดหนึ่ง

เรื่องราวที่ร้องมาเนื่องจากนอกจากเป็นข้อความแล้วนะครับ
ยังจะเป็นภาพต่างที่คุณผู้ชมบอกส่งเข้ามาให้เห็นกันเลยว่า

นี่ความทุกข์ความเดือดร้อนของครอบครัวนี้นะครับ
เพราะอะไรดูหน้าต่อไปนี่ครับนี่ครับ
เรื่องราวนี้เขียนมารายละเอียดปลีกย่อยส่งมาแบบนี้บอกว่า
ชมรายการรถปลดทุกข์ทางไทยรัฐทีวี
รู้สึกว่าดีใจจังที่รายการช่วยปัญหาความเดือดร้อน

เนื่องจากบ้านอยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพญาที่ดินซุดลงไป
และบ้านฉันกับบ้านอื่นกำลังจะพังหรือเปล่า
นี่แหละค่ะเป็นจดหมายของนางสมจิตอัตตสาระ
จดหมายมาแล้วก็ระบุนะคะว่า
อาศัยอยู่ในบ้านที่ตำบลบ้านกลุ่มอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
แล้วก็บอกด้วยบอกว่าตอนนี้บ้านซุดไปถึงเสาบ้านแล้ว
ตลิ่งซุดไปถึงเสาบ้านแล้ว ถูกต้องค่ะ
แล้วก็เดิมเนี่ยรื้อไปแล้วส่วนหนึ่งแล้วก็ซุดเข้ามาอีก
ตอนนี้เนี่ยบอกว่าทุกข์เหลือเกินเพราะว่าไม่สามารถที่จะรื้อบ้านได้อีกแล้ว

ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะคุณผู้ชมอยู่กัน สิบสอง คน
หลังจากที่รื้อบ้านแล้วตนเองกับสามีก็ต้องย้ายมาอยู่ข้างล่างค่ะ
ก็เลยบอกว่าพอทุกข์พอเดือดร้อน
เปิดมาไทยรัฐทีวีเจอรายการของเรา
ก็เลยอยากให้รถปลดทุกข์มาช่วยดูหน่อย
นางสมจิตระบุในจดหมายด้วยนะคะบอกว่าร้องไปทางเทศบาลแล้วนะ
เทศบาลก็นำไม้มาตอกเป็นเขื่อนกันซุดให้
แต่ว่าตอนหลังโยธาก็มารื้อไม้ออกไป

ทีนี้เวลาผ่านไปก็ยังไม่มาสร้างค่ะ
ชาวบ้านก็เลยต้องทนทุกข์กับปัญหานี้มานาน
อยากจะให้รายการช่วยนำเสนอความเดือดร้อนของชาวบ้านด้วยแหม

รายการก็ยินดีที่จะนำเสนอให้นะคะ

แล้วก็ที่เห็นที่เอาผ้าใบมาคลุมตามพื้น

คือทำไว้ป้องกันไว้ก่อน

แต่ยังไงปัญหานี้ปัญหาใหญ่แน่นอน

เราลงพื้นที่ค่ะไปดูว่าชาวบ้านนี้เดือดร้อนกันแค่ไหน
มีภาพมีเสียงมีความเดือดร้อนมาให้ชมกันแน่นอน
นะคะ ติดตามได้จากคุณมงกฎจุ้ยนิ่มค่ะ เสาไม้ที่ช่วยพยุงเสาปูนเพื่อป้องกันไม่ให้บ้านทรุดตัวไปพร้อมกับการทรุดตัวของตลิ่งริมแม่น้ำเจ้าพระยา ที่ครอบครัวอัตตสาระต้องประสบปัญหามานานหลายสิบปี จนทำให้บ้านที่พวกเขาอาศัย
กันถึง สิบสอง คนคับแคบไป จากบ้านไม้เรือนไทยหลังใหญ่ ในเนื้อที่ เก้าสิบห้า ตารางวา กลับกลายมาเป็นบ้านไม้ปะสังกะสี
เหลือเนื้อที่แค่หกสิบตารางวา
เพราะดินซุดตัวกัดกินเนื้อที่บ้านเข้าไปถึงสิบเมตร
นางสมจิตอัตสาระเล่าให้ทีมข่าวฟังว่า
ตลิ่งเริ่มซุดตัวลงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด
แต่ตอนนั้นยังไม่ได้รับผลกระทบมากนัก
จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เกิดน้ำท่วมใหญ่
นับจากวินาทีนั้นตลิ่งก็เริ่มซุดตัวหนักขึ้น
พอฝนตกแต่ละครั้งน้ำฝนก็จะชะหน้าดิน

ที่ผ่านมาได้แจ้งให้เทศบาลตำบลบางบันเข้ามาช่วยเหลือ
แต่ไม่ว่าจะใช้วิธีไหนก็ไร้ผล
ทำได้เพียงการนำผ้าใบมาคุมไม่ให้ดินถูกน้ำฝนชะ
เธอจึงอยากจะขอให้เทศบาลตำบลบางบาน
เร่งดำเนินการสร้างเขื่อนริมตลิ่ง
เพื่อป้องกันไม่ให้ดินซุดตัวลง
เพราะทุกวันนี้ต้องเป็นหนี้จากการซ่อมแซมบ้าน
ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครแล้ว
พอมันพังก็กระเทิบหนีกระเทิบหนี
เขื่อนเขาว่าจะมาทำเขาก็ไม่มา
เขามาทำไว้แล้วก็ไม่มา
เขาว่าจะมาทำป้าก็คอยอยู่เนี่ย
อยู่กันสิบสองคน ลูกมั่งหลานมั่งลำบาก

มีที่นี้ที่เดียวมันก็พังเรื่อย

มาทำทีก็วันหนึ่งตั้งห้าร้อยหกร้อยละค่าตัว

แล้วเราก็อาชีพรับจ้าง
ลูกหาเข้ามามั่ง ร้อยละสิบบาทโรงงานน่ะเอามาทำ

บางทีพอจะใช้เขาหมดอ้าวอีตรงนู้นพังอีกแล้ว
ลูกก็ไปกู้เข้ามาคนละ เจ้าละหมื่นสองหมื่นอะไรอย่างเงี้ย
ด้านนางอุ่นเรือนดนตรีที่ประสบชะตากรรมเดียวกันบอกว่า
ต้องซ่อมแซมบ้านตลอด ล่าสุดต้องย้ายหน้าบ้านไปไว้หลังบ้าน
แต่ตอนนี้ดินซุดตัวลงอย่างต่อเนื่อง
จนต้องขยับบ้านหนีอยู่บ่อย

ทุกวันนี้นอนไม่ค่อยหลับเพราะกลัวว่าดินจะซุดตัวลงไป

บางทีแบบเราเป็นคนอะไรนี่แก๊ก

เพราะตอนนี้ห้องน้ำยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลย
เพราะว่าแถบทางทางเหนือมันจะเป็นโพง

คือเขาก็เนี่ยที่เขาบอกเนี่ย
เขาบอกว่างบไม่มีแค่ยูคาลิปตัสกี่ต้น
แค่มาตอกหน้าบ้านเอาเอากันจริงๆอะ
จากปัญหาตลิ่งซุดตัวจนชาวบ้านได้รับความเดือดร้อน

ตลิ่งทรุดตัว หก ตำบลกว่า

ส่วนสาเหตุที่ตลิ่งซุดตัวอย่างต่อเนื่อง
คาดว่าน่าจะเกิดจากการที่เรือบรรทุกสินค้า
ลอยลำผ่านบริเวณนี้บ่อย
ทำให้ดูดดินใต้น้ำจนตลิ่งทรุดตัวลงไป

พอระดับน้ำลดลงทำให้ เรือที่ใช้ลากจูงเนี่ย
ลากจูงไม่ว่าจะเป็นสินค้าดินทราย
ก็ลากเอาหน้าดินก้นคลองเนี่ย พาไป

รองนายกเทศบาลตำบลบางบานยังบอกอีกว่า
สาเหตุที่การดำเนินการก่อสร้างเขื่อนริมตลิ่งล่าช้ามานานกว่าหนึ่งปี
เนื่องจากติดขั้นตอนการของงบประมาณ
รวมถึงตลิ่งซุดตัวลงอย่างต่อเนื่อง
จึงต้องมีการออกแบบการใช้วัสดุอุปกรณ์กันใหม่
แต่จากนี้ไปยืนยันว่าเขื่อนริมตลิ่งจะเริ่มดำเนินการก่อสร้าง
ช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้อย่างแน่นอน
และจะพยายามเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จให้เร็วที่สุด

และไม่ต้องทนทุกข์กับปัญหาดินซุดตัวลงอีกต่อไป
บงกฎจุ้ยนิ่ม ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
เข้าใจความรู้สึกของชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนเลยนะคะ
เพราะว่าระบุในจดหมายมาด้วยบอกว่า

บางคนตรอมใจตายไปหลายคนแล้ว

แน่นอนเขียนมาแบบนี้เรานำเสนอแล้ว
ผ่านขั้นตอน สาม ขั้นตอนแล้วฮะนำเสนอ
แล้วก็ประสานลงพื้นที่ลงพื้นที่แล้วก็ประสานหน่วยงาน

ต้นปีหน้าจะมีการทำเขื่อนป้องกัน